กระแสโควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทำให้ฟ้าทลายโจรแล้วก็กระชายขาวตอนนี้ฟีเวอร์มากนะคะ
ราคาพุ่งฉุดไม่อยู่แล้วนะต้องใช้คำว่าสูงสุดเป็นประวัติการ
ใช้คำนี้น่าจะได้นะอย่างกระชายขาวเนี่ย
พื้นที่ตามรายงานข่าวเนี่ยพุ่งไปแตะเกือบกิโลกรัมละสามร้อยบาทแล้วนะ

เพราะฉะนั้นพาไปดูที่โคราชนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
เขาก็เลยหันมาปลูกกระชายขาวกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
นี่คือคุณป้าจำเนียนดวงสนอนะคะเป็นชาวบ้านเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปลูกกระชายขาวนั่นแหละ
ลูกไว้หลังบ้านไม่กินเองไม่ได้ขายอะไรหรอกตอนนี้ต้องการขายแล้วค่ะ
ต้องการขายก็เลยมีการขยายพื้นที่ปลูกมากขึ้นเพราะราคามันพุ่งไปแต่กิโลกรัมละ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้ในโคราชนะแต่บางพื้นที่มากกว่านี้
คือก่อนหน้านี้ราคากระชายขาวเนี่ยเฉลี่ยสูงสุดกิโลกรัมละห้าสิบบาท
ตอนนี้สามเท่าค่ะนะคะ คือคุณป้ายังบอกด้วยนะคะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย
จะนำกระชายขาวไปต้มเป็นน้ำดื่มสมุนไพร
หลังจากที่ทราบว่ากระชายขาวมีสารบางอย่างเนี่ย
ที่จะช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานให้กับร่างกาย
คือป้องกันโรคโควิดนะคะ อันนี้ที่โคราชไปดูที่ปราจีนหน่อย
ปราจีนนี้เขาฮิตฟ้าทลายโจรคุณผู้ชมนะฮะ
ในพื้นที่บ้านดงบังอำเภอเมืองของปราจีนบุรีค่ะ
นี่เข้ามาเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเกษตรอินทรีย์บ้านดงบัง
เร่งขยายต้นกล้าฟ้าทลายโจรเพื่อนำไปปลูกในแปลงใหญ่บนเนื้อที่สิบไร่
ต่อไร่สามารถปลูกต้นฟ้าทลายโจรได้แปดพันถึงหนึ่งหมื่นสองพันต้น
จากนั้นก็จะเก็บเกี่ยวฟ้าทลายโจรที่มีอายุสามเดือน
นำเข้าสู่กระบวนการอบแห้งเป็นวัตถุดิบส่งไปไหน
ส่งให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ

ใช่นะคะส่วนต้นกล้าทำไงต่อ
ต้นกล้าก็จะให้ประชาชนก็คือขายนั่นแหละค่ะในราคาต้นละยี่สิบบาทไปขยายต่อเอาเองนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าซื้อจำนวนมากเนี่ยก็ตั้งแต่ห้าร้อยต้นขึ้นไป
ก็จะขายในราคาต้นละสิบห้าบาท
ส่วนราคาอบแห้งตอนนี้ขายกิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทแน่
คุณสมชัยคูณสุขประธานกลุ่มบอกว่า
ได้มีการแนะนำวิธีกินฟ้าทลายโจรอย่างถูกต้องนะ
ว่าคุณผู้ชมอันนี้เป็นการทานที่ถูกต้อง
ว่าไม่ควรทานฟ้าทลายโจรหากท่านยังไม่มีอาการ
ไม่ว่าจะเป็นไอจามหรือว่าเจ็บคอ
เพราะว่าฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์เย็น

แล้วก็มีการแนะนำให้ปลูกฟ้าทลายโจรไว้บ้านละสามต้น

หากมีอาการเจ็บคอไอจามก็เด็ดมาเคี้ยวเลยนะคะ
แล้วก็กลืนเข้าไปทุกอย่างก็จะทุเลาเบาบางลงนะคะ